กรณีที่อันนี้เหมือนหนังเลยนะ
ผู้ต้องขังคดีค้ายาเสพติด
เขาหนีออกจากรถของเรือนจำ
ขณะที่รถของเรือนจำนำตัวผู้ต้องหาทั้ง ยี่สิบเก้า คนไปส่งที่ศาล
เขาวิ่งหนีไปแล้วก็ไปขึ้นรถของเพื่อนที่จอดรออยู่

ตอนนี้ตำรวจสะแก้วนะคะได้รวบรวมกำลังค่ะ
พยายามที่จะติดตามค้นหารวมทั้งบริเวณอำเภอที่ติดชายแดนด้วยนะคะ

ช่วงนี้เขาบอกว่าโอ้โหมีเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ค่ะตำรวจภูทรสะแก้วร่วมกับทหารตอนนี้กระจายกำลังเลยนะคะ
ปิดล้อมพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองและสามอำเภอที่ติดชายแดน

ติดตามจับกลุ่มตัวนายเชิงชายชุ่มชื่น
อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติด
หลังถูกจับกลุ่มได้พร้อมภรรยาและพวกอีกหนึ่งคนเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
ยึดยาไอซ์สี่กิโลกรัมและยาบ้าจำนวนหนึ่งนะคะ

ขณะที่นำตัวไปส่งฟ้องศาลจังหวัดสะแก้วช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
โดยเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำนี่ปฏิบัติการ
ก็คือการนำตัวผู้ต้องหาคดีอื่นด้วยนะคะ
รวมกันในยี่สิบเก้าคนเดินทางด้วยรถของเรือนจำ
รถของเรือนจำก็จะเป็นลักษณะเป็นหกล้อแล้วก็มีกรง
ใช่ค่ะก็ไปเจาะที่บริเวณหน้าศาลและพอเปิดประตูเปิดประตูด้านหลังออกไป
ให้ผู้ต้องหาเดินเข้าแถวแล้วก็ลงไปด้านล่าง
ลงไปด้านล่างก็คือบริเวณใต้ถุนศาลนะคะ
นายเชิงชายอยู่ดีก็ตะโกนขึ้นมา

เจ้าหน้าที่ก็ตกใจหันไปดูแม่ไหนใครมายังไง

วิ่งหนีในขณะที่ข้อเท้ามีตรวนอยู่ด้วยนะ
ตรวนนี่จะทำจริงแล้วจะต้องทำให้วิ่งช้านะ
แต่ว่าตำรวจขออภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามวิ่งตามแต่ก็วิ่งไม่ทัน
แต่ที่สำคัญคือนายเชิงชายเขาไม่ได้ใส่กุญแจมือ
ใส่แต่ตรวนที่บริเวณเท้านะคะ
วิ่งหนีไปไหนไปที่รถเก๋งคันหนึ่งสีขาวจอดรออยู่
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยรถคันนี้นะคะ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นการมารอรับห่างจากเรือนจำ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น

จากนั้นรถคันนี้ขับออกไปที่ประตูด้านหลังศาล
อย่างรวดเร็วไปตามเส้นทางสาม
ซึ่งเป็นเส้นทางสะแก้วเขาหินซ้อนแยกน้ำซับนะคะ
จากนั้นก็เลี้ยวเข้าถนนมุ่งสู่บ้านคลองมะละกอ
สามารถซึ่งเส้นทางนี้สามารถขับเข้าไปที่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้ ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่านะคะเล่าว่าช่วงเกิดเหตุนี่เร็ว
ทุกอย่างเร็วมากนะคะเห็นรถเก๋งสีขาวมาจอดกลางถนน
คล้ายกำลังจะออกหรือกำลังจะเข้าช่องจอดรถ
ก็คือคนที่เขามานั่งรอมีบางคนมารอญาติเหมือนกันนะ
ตรงจุดนี้นะคะแต่ว่าเห็นว่ามีรถคันนี้
อยู่ดีก็จอดกลางถนนจะเข้าซองก็ไม่เข้าจะไปก็ไม่ไปนะคะ
แล้วก็จอดรอแบบนี้จนมีผู้ต้องหาวิ่งขึ้นรถ
แล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วเขาบอกว่ามองเข้าไปในรถ
ไม่เห็นไม่ทราบว่าในรถนี่มีกี่คนเพราะว่าติดฟิล์มดำมาก
จากนั้นภาพที่เห็นก็คือมีนักโทษวิ่งลงมา
แล้วก็มีตำรวจสองนายวิ่งตามมาแต่จับตัวไม่ทัน
คือไม่สามารถคว้ารถอะไรได้เลย
คือผู้ต้องหาคนนี้เข้ารถปิดประตูแล้วไปเลย
ขณะที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
มาสอบตามระเบียบเพื่อหาผู้รับผิดชอบเรื่องนี้

ก่อนหน้านี้มีใครมาเยี่ยมผู้ต้องหาที่หลบหนีไปเนี่ย

ผู้ต้องหารายนี้ถูกจับพร้อมภรรยาเขาด้วยนะ

คดียาเสพติดเหมือนกันแสดงว่าภรรยาก็ยังอยู่ในคุกอยู่
และตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าพบรถหรือผู้ต้องหาที่หลบหนีแต่อย่างใดเลยค่ะ